ไปดูข่าวต่อไปดีกว่า

แล้วก็พ่อของนะฮะพี่น้องสองคนคือเป็นลูก

ไปแจ้งความที่ตำรวจสพเมืองสระบุรี
บอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยคือเลิกกับเมีย

พ่อเลี้ยงทำร้ายครับเนี่ยฮะอุ้มมาโรงพักแบบนี้เลย

พาหลานสาวอายุสามขวบ

เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์

หลังจากหลานทั้งสองคนถูก
พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ

ป้าเล่าบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ย

ประมาณสี่เดือนแล้วแล้วก็เอาเด็กทั้งคู่

ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแม่ของเด็ก

ที่บ้านพ่อของเด็กที่นครสวรรค์บอกว่า
เด็กถูกสามีใหม่ที่เพิ่งคบได้สี่เดือน

เราก็ยังถามเขาเลยว่า
แล้วไม่ได้อยู่ในนั้นเหรอตอนที่เขาทำ
เขาก็บอกว่าอยู่หนูก็หนูก็กันช่วยกันลูกหนูอยู่
จนคิ้วหนูแตกเขาว่าอย่างนี้นะคะ
ขณะที่พ่อของเด็กนะครับเล่าบอกว่าปกติ
จะทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครนะ
จะทราบเรื่องจากญาติสงสารลูกมากเลย
รับไม่ได้ที่พ่อเลี้ยงมาทำร้ายเด็กขนาดนี้
ตั้งใจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และจะขอสิทธิการเลี้ยงดูลูก
เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยอีก

ส่งตัวเด็กทั้งสองคนไปตรวจร่างกายที่
โรงพยาบาลสระบุรีนะครับแล้วเดี๋ยวจะเรียกผู้เกี่ยวข้อง

แล้วคนเป็นแม่บังเกิดเก้ายอมอย่างนี้ได้ยังไง
แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหลือเกินฮะ ใช่